ชนบุรีคุณผู้ชมคะคราวนี้ไม่ใช่เสียงนกเสียงอะไรที่ไหนแล้วค่ะ
แล้วก็ไปเจอห่อผ้าขนหนู
พอเปิดออกมาดูก็โอ้โหเป็นศพทารกแบบยังไม่เต็มวัยเลยอะค่ะ
นี่ค่ะเป็นสภาพศพทารกแห้งนะคะ
ลักษณะคือเป็นเด็กแล้วอะแต่ว่าตัวยังไม่สมบูรณ์มีสีขาวเทา
มีรูปร่างคล้ายศีรษะเด็กอยู่ในถุงน้ำคร่ำด้วย
คนที่เจอคนแรกคือนายประพันธ์ช้างศรีนะคะเป็นคนที่ดูแลสุสาน
สุสานนี้ชื่อสุสานสิงโตคู่ค่ะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีในอำเภอศรีราชานะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นหลุมอะไร
ตอนที่มาเดินตรวจเนี่ยเจอหลุมแบบเนี้ยค่ะอยู่ตรงเอ่อ
คนกอไผ่อยู่ริมขอบสระแล้วก็มีดอกไม้สดวางอยู่แบบนี้
ก็เลยลองขุดดูเนี่ยพอขุดไปปุ๊บเจอห่อผ้าผ้าขนหนูสีน้ำเงินแบบเมื่อกี้
น้ำเงินฟ้าฟ้านั่นนะคะแล้วพอเปิดห่อผ้าดูก็เจอเป็นศพทารกนะคะ
หลุมเนี่ยไม่ได้กว้างเลยเนี่ยเท่าที่คุณผู้ชมเห็นลึกหนึ่งศอกกว้างประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
นายประพันธ์เขาบอกว่าคือสุสานนี้จริงเป็นสุสานปิดนะ
จะเปิดเฉพาะเวลาคนมาติดต่อซื้อที่ให้บรรพบุรุษเท่านั้นหรือไม่ก็ช่วงเทศกาลไหว้บรรพบุรุษ
เมื่อเช้าเนี่ยเขาไปตรวจดูความเรียบร้อยของสุสานตามปกติพอเดินไปริมสระน้ำ
ดอกไม้สดวางอยู่บนพื้นแล้วก็มีทูบเทียนปักอยู่แถวโคนกอไผ่
ก็เดินไปดูว่าเอ๊ะใครมาปักมาอะไรไว้และเห็นเป็นหลุมเหมือนหลุมเพิ่งขุดแล้วก็กลบใหม่
ก็สงสัยว่าเออมันคือหลุมอะไรก็ไปเอาเสียมมาลองขุดขุดดูอะค่ะ
สุดท้ายแล้วก็เจอห่อผ้านี้แล้วก็เห็นว่าเป็นทารกอยู่ข้างในนะคะ
เรื่องต้นคิดว่าแม่เด็กอาจจะแท้งลูกแล้วก็เก็บไว้จนศพแห้ง
แล้วค่อยเอามาฝังกลบที่นี่หรือไม่ก็อาจจะเป็นศพเด็กทารก
ที่ถูกเอาไปทำคุณสัยทำกุมารทองอะไรต่าง
หมดของแล้วก็เลยเอามาฝังไว้
แต่พระครูอุปถัมภ์ธรรมนิมิตรเจ้าอาวาสวัดเขาชีธรรมนิมิตรเนี่ยบอกว่า
ดูจากการจุดทูปปักไว้แบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่พิธีทางศัยศาสตร์นะ
อาจจะเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่ทำแท้งลูกมากกว่า
ฝังฝังทิ้งอะ ในเนี้ยฝังแล้วก็เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอาจจะไหว้ ไหว้ศพไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งซากแห้งไปแล้วถึงเอามาแอบเอามาฝัง
เจ้าอาวาสก็เลยฝากบอกพ่อแม่นะคะว่า
ทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องตามพิธีด้วยนะ
คือไม่ว่าจะฝังศพเด็กศพลูกอะไรอย่างนี้
คือถ้าทำไม่ถูกเนี่ยวิญญาณเด็กก็อาจจะไม่สงบสุข